วันนี้ใครจะเลื่อนก็เลื่อนไปแต่ที่ไม่เลื่อนคือคุณชูวิทย์ครับ ใช่ค่ะ
ก็มีการแถลงข้อมูลเปิดข้อมูลการซื้อขายที่ดิน
ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง
ที่คุณเศรษฐาทวีสินนั้นเคยเป็นผู้บริหารบรรยากาศ

เปิดเผยข้อมูลการซื้อขายที่ดินย่านสารสิน
จำนวนเนื้อที่คือ หนึ่ง ไร่ของบมจแสนสิริเมื่อปี สองพันห้า
โดยระบุว่ามีการเลี่ยงภาษีด้วยการแยกทำสัญญา
และแยกจ่ายเงินให้กับผู้ขายรวมทั้งสิ้น สิบสอง คน ซึ่งเป็นเครือญาติกัน
ดำเนินการวันละคนวันละคนจนครบ สิบสอง วัน
ผู้ขายทั้งหมดนั้นได้จ่ายภาษี
ให้กับกรมที่ดินเป็นเงินกว่า ห้าสิบเก้า ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว
แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาก็คือว่าตามหลัก
จะต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาให้กรมสรรพากรอีก ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
แต่ว่าผู้ขายนั้นกลับไม่ได้จ่ายครับ
เป็นผลมาจากการทำสัญญาแยกซื้อกับผู้ขาย สิบสอง คน
เพื่อไม่ให้เข้าเงื่อนไขคณะบุคคล
ซึ่งจะต้องสมรู้ร่วมคิดกันทั้งสองฝ่าย
ไม่เช่นนั้นจะทำไม่ได้อันนี้ก็เป็นข้อมูลในมุมของคุณชูวิทย์นะฮะ
คุณชูวิทย์บอกเพิ่มเติมว่าในขณะนั้นคุณเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเนี่ยยังเป็นผู้บริหารใหญ่ของวมจแสนสิริ
และเป็นผู้ลงนามรับรองรายงานการประชุม สิบสี่ สิงหาคมปี สองพัน
อีกทั้งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่
จะปฏิเสธไม่ได้ว่าวิธีการนี้ช่วยให้ผู้ขายหลีกเลี่ยงภาษี

เดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยนะฮะ
วันนี้โอนมาคนหนึ่งนายกวันนี้โอนคนหนึ่งนายขอวันนี้โอนนายกแล้วคุณบอกคุณไม่รู้เรื่อง
คุณไม่รู้ว่าเขาขายอย่างนี้
เขาอยากขายอย่างนี้ผมก็เลยตามใจเขา
คุณเป็นบริษัทมหาชน
คุณซื้อขายที่ดิน ทั่วกรุงเทพและต่างจังหวัด
คุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญ

การที่คุณไปร่วมสมคบคิดแบบนี้
นายเศรษฐาในฐานะกรรมการผู้จัดการ
ได้เซ็นรับรองรายงานการประชุม
และถ้านายเศรษฐา เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
คุณจะไม่ช่วยนายทุนเหรอมันเป็นไปได้เหรอ
ในเมื่อแค่นี้คุณยังไปช่วยเขาเลย
ส่วนอีกสิบเอ็ดชิ้นเนี่ย ผมถามคุณหน่อย
เฮ้ยกูไม่ขายแล้วพิซซ่านี่กูขายร้อยล้าน

ถูกไหมเพราะมันโฉนดเดียว

มึงมั่นใจได้ไงว่าไอ้สิบนี่จะขายมึง
เฮ้ยผู้ถือหุ้นมันตกใจตายเลย

หรือไอ้บ้านี่เกิดฟันหลอขึ้นมาเออกูขายเหมือนกันนะ
กูขายมึงอย่างเงี้ยกูก็ขายนะ

คนธรรมดายังไม่กล้าซื้อเลย

มีความรู้ความเชี่ยวชาญรู้เรื่องกฎหมาย
แล้วจะบอกว่าเออผมก็ทยอยซื้อสิบสองวันนี่แหละ
นี่ฮะ ยกถาดพิซซ่ามาให้ดูเปรียบเทียบกับการซื้อขายที่ดินแล้วก็โฉนดเลย
ก็น่าจะ สิบสอง ชิ้น สิบสอง วัน วันละชิ้นเปรียบเทียบกันนะฮะ
ก็ทำให้นักข่าวเองก็อ๋อจากที่ดินผืนใหญ่
ย่อลงมาเท่าถาดพิซซ่านี้นะครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าจะนำหลักฐานทั้งหมดที่มีไปยื่นต่อกลต.
สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย
รวมทั้งกรมสรรพากรเพื่อให้ตรวจสอบ
และจะมอบให้ประธานรัฐสภา
เพื่อให้สมาชิกรัฐสภานั้นใช้ประกอบการพิจารณา
มติเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปด้วยนะครับ